สำหรับการแข่งขันเครื่องบิน

ด้วยความสูงเพียงแค่ สิบสอง เมตรบนศีรษะของคุณ
ความเร็ว สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ชิงแชมป์โลกครั้งแรกนะครับในประเทศไทยและครั้งแรกของโลกนะครับ

คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศ
บริเวณฮังก้าหรือว่าโกดังเก็บเครื่องบิน
ของการแข่งขัน แอร์เอสวัน เวิลด์คัพ ไทยแลนด์ สองพันสิบเจ็ด
ที่จะแข่งขัน สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับ
ตอนนี้เครื่องบินทั้ง สิบหก ลำถูกนำมาวางเรียงกันที่โกดังแห่งนี้
และพร้อมจะบินขึ้นสู่ฟากฟ้าในอีกไม่ช้าครับ
ติดตามบรรยากาศในโกดังแห่งนี้กันครับ
เครื่องบินแอร์เรสวันของนักบินทั้ง สิบหก คน
กำลังอยู่ในช่วงของการประกอบชิ้นส่วนสำคัญ

ซึ่งแม้จะเป็นชิ้นส่วนเล็กแต่ก็ไม่อาจขาดชิ้นส่วนใดไปได้
ทันทีที่เครื่องบินถูกส่งตรงมาจากประเทศบ้านเกิดของเหล่าบรรดานักบิน
ทีมงานช่างเครื่องของแต่ละทีมก็เริ่มดำเนินการประกอบเครื่องบินอย่างสุดฝีมือ
เพื่อให้ทีมของตัวเองทะยานขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของการแข่งขันครั้งนี้
เครื่องบินแอร์เรสวันถูกประดับตกแต่งอย่างสวยงาม
ลวดลายและความชื่นชอบของแต่ละคนโดยพวกเขาต่างลงทุนงบประมาณส่วนตัวนะครับ
บางคนก็ทุ่มไปกว่าหลักแสนดอลลาร์ทีเดียว เพื่อหวังให้เครื่องบินเป็นลำที่โดดเด่นที่สุดครับ
ส่วนเครื่องบินลำนี้นะครับก็คือเครื่องบินหมายเลข

และผมจะถามเค้าครับ
It's going to be a great race. It's going to be a lot of passing. And we're very close space this year with speeds, and so it should be a lot of activity, a lot of fun. Okay, thank you so much and good luck, Sven. Thank you very much. Thank you very much. You bet. Thank you. วินาทีที่เครื่องบินแต่ละลำเคลื่อนออกจากแฮงการ์คือวินาทีแห่งการตัดสินผู้ชนะบนฟากฟ้า
แต่ใครจะเป็นผู้ชนะในท้ายที่สุดก็ต้องร่วมรุ้นไปพร้อมกัน